นาย่งเชิญยิ้มซุดกลางกองถ่ายรายการ
ถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาลเลย

นายกเชิญยิ้มหรือว่านายพิเชษเอี่ยมชาวนาน
นักแสดงตลกชื่อดังหลายคนรู้จักกันดีนะ
นายโย่งนี่แกแพรวอายุอนามากแล้วแต่แกยังเก๋าเกมอยู่เลย

ล่าสุดถูกหามส่งโรงพยาบาลศิลป์แพทย์รามอินทรา
เป็นการด่วนเนี่ยต้องประคองปีกกันไปเลย
คือกำลังถ่ายรายการอยู่นาย่งวูบค่ะ
ลูกชายเนี่ยโพสต์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พ่อเข้าโรงพยาบาลครั้งที่แล้ว

ด้วยอาการหน้ามืดตาลายไม่มีแรงไข้กลับ
ขณะที่กำลังอัดรายการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทันหัน

ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
ต่อมามีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะว่า
อาการดีขึ้นกว่าเดิมมากแต่ยังมีไข้มีเวียนหัวบ้าง
มีแรงขึ้นกว่าเดิมหมอให้น้ำเกลือยาบำรุงแล้วก็สั่งให้พักผ่อนเยอะๆงดเยี่ยมเพราะอยากให้มีเวลา
พักผ่อนให้เยอะที่สุด แฟนคลับและเพื่อนพ้องในวงการเห็นโพสต์นี้แล้วก็ ฮ่า โล่ง ใจ ก็ขอให้ นายโย่งหายไวๆกลับมาแข็งแรงนะคะ อะ สบายใจ อืม
ต้องบอกว่านาย่งเนี่ยนะเป็นรอยยิ้มของคนไทยก็ว่าได้
คือนาย่งสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้คนไทยหลายคน

ทุกคนแหละนะครับอย่าทำงานหาผมมาก
ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองหาเวลาพักผ่อนด้วยนะครับ